งหวัดสุราธานีค่ะร้านเหนียวไก่
เขาไม่ขายไก่แล้วนะแต่เขามาแจกเลย
ไปเลยร้านบังรุ่นไก่ทอดร้านนี้เลยจ้า
หลายคนฟังแล้วตกใจอุ้ยเขาไม่ขายแล้วเหรอ
ตกใจมากเลยเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านดังแล้วเขาขายมานานแล้ว
ตกใจนึกว่าร้านเขาจะปิดหนีไป
แต่ว่าจริงแล้วเขาไม่ได้หนีหายไปไหนยังอยู่เหมือนเดิม
ก็คือเพิ่มเติมคือเขาแจกข้าวเหนียวไก่ทอดอร่อย
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เหนียวใกล้ร่อยจ้า ครับ
แล้วเจ้าของร้านบังรูนไก่ทอดเขาใจดีมากนะคะใจปล้ำมากเลย
ทำข้าวเหนียวไก่ทอดสองร้อยห้าสิบชุดค่ะ
แจกจ่ายให้กับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
ที่ต้องทำหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนั่นเอง
บุคลากรทางการแพทย์เขาจะได้มีเรี่ยวมีแรงนะเพราะว่าได้กินเหนียวไก่กัน
คุณพี่ภัยศาลหรือว่าบังรูนเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำไก่ทอดไปมอบให้กับทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ไปแล้วส่วนหนึ่ง
แต่เนื่องจากว่า คุณพี่วีรสารเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยเขา
เขาบอกว่าเป็นเจ้าของที่ดินที่ให้ร้านนี้เช่าคือเขารับรู้
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทีมแพทย์เช่นเดียวกัน ก็เลยยกเว้นค่าเช่าที่ของร้านไก่ทอดร้านนี้ให้ ยังไม่พอนะคะสมทบทุนของตัวเองเพิ่มให้ด้วยอีกสองร้อยห้าสิบชุดสำหรับข้าวเหนียวไก่ทอด ครับ อืม ครับ
แจกจ่ายบุคลากรไปกินกันแบบจุกเลย
แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ได้มีแรงแล้วก็เป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ต่อไปด้วยเห็นไหมคะ

คือเจ้าของร้านเนี่ยว่าใจดีแล้วเจ้าของที่เขาก็ใจดีอีกสมทบทุนกันไปอีกทอดหนึ่งนะคะทางบุคลากรทางการแพทย์ก็เลยได้มีข้าวเหนียวไก่ทอดอร่อยๆเติมพลังให้กับชีวิตในการต่อสู้กันไป
เอาล่ะ ข้าวเหนียวไก่ทอดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ